ไปดูเรื่องราวที่เป็นกระแสสังคมหน่อยนะคะ

คือนายเกรียงไกรไทยอ่อนเนี่ยเขาเป็นนักต่อสู้คัดค้านการตั้งด่านเถื่อน
มีเพจเฟซบุ๊คคนตามเจ็ดแสนกว่าไลค์นะคะ
ก็เป็นบุคคลที่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องของการตั้งด่าน
เขาไปเจอการตั้งด่านที่ชนบุรี
เห็นตำรวจที่ตั้งด่านตรวจพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่
คือเจรจากันอยู่นานมากเขาเห็นว่าผิดปกติ

ปรากฏว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เข้าใจกัน
ผู้หญิงเขาจะรีบไปหาพ่อต้องไปซื้อถังออกซิเจนให้พ่อ

ไม่ก็ไม่ได้พูดขับขี่มาตั้งแต่แรกเขาก็บอกแล้วเขาจะเอาเอาเนี่ยเขาจะเอาไปจ่าย

ระหว่างเรื่องของเหตุผลของคนที่ทำผิด
กับเรื่องของข้อกฎหมายว่าจะเอาผิดตอนนี้เลยไหม

ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณวงเวียนหอนาฬิกา
เกาะลอยตะมนต์ศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ

นายเกรียงไกรเนี่ยไปเจอผู้หญิงสองคนเนี่ยค่ะ
ใส่เสื้อเหลืองเนี่ยซ้อนจักรยานยนต์กันมา
เขาบอกจะนำถังออกซิเจนไปให้พ่อที่ป่วยติดเตียงนอนรออยู่
แต่มาเจอด่านตำรวจตรวจตรงนี้
ตำรวจก็กักตัวไว้ก็พยายามเจรจาบอกข้อกล่าวหา

ข้อกล่าวหาก็น่าจะเป็นเรื่องของการไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยนะ
ค่ะแล้วก็เรื่องของการพกบัตรใบขับขี่ไม่อย่างไรเนี่ยนะคะ

คือผ่านมาพอดีเห็นก็เลยลงมาพูดคุยช่วยเหลือ

ที่ใช้ชื่อว่าศูนย์เรียนรู้
นวัดวิถีโคกหนองโดนโมเดล
โดยก่อนจะไปเจอเหตุการณ์ในเกรียงไกรไปเป็นพิธีกรที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอศรีราชา
หลังจากที่เช็คอินเข้าโรงแรมเสร็จแล้วก็ขับรถออกมาจะไปบริเวณเกาะลอยค่ะ
มาเจอกับด่านตรวจของสภศรีราชาตรงนี้แหละ
ด้วยความสงสัยถึงการตั้งจุดตรวจก็เลยจอดรถแล้วเดินลงไปคือไลฟ์สดไปเลยค่ะ

จังหวะนั้นก็มีผู้หญิงสาวซ้อนรถผ่านมาสองคนไม่ได้สวมหมวกกันน็อกล่ะ
เขาบอกว่าไม่มีขับขี่นะในข้อมูลจากเพจเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถือถุงยาและถังออกซิเจนมาด้วย
นายเกรงไกรสังเกตเห็นว่าคุยกับตำรวจนานผิดปกติ
ก่อนจะทราบว่าตำรวจได้ตั้งข้อกล่าวหาสามข้อหา
แล้วก็ลงบันทึกในการยึดรถจักรยานยนต์เอาไว้
ซึ่งน้องผู้หญิงผู้หญิงสองคนเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกกับนายเกรงไกรทั้งน้ำตาบอกว่าพี่หนูเนี่ย

แล้วก็กำลังจะนำถังออกซิเจนไปเปลี่ยนให้กับพ่อที่ป่วยติดเตียงอยู่
ก็ขอร้องคุณตำรวจล่ะนะคะ
ว่าจะต้องขอไปก่อนนะคะ
ตำรวจก็ไม่ยอมบอกจะยึดรถอย่างเดียว

ตอนนี้หนูต้องการไปหาพ่อก่อน
นายเกรียงไกรก็เลยขอเจรจากับตำรวจ
ให้ช่วยออกใบสั่งให้กับน้องผู้หญิงคนนี้นะคะ

ค่อยมาเจรจาค่อยมาจ่ายค่อยมาว่ากันไปอีกทีนึง
เพราะว่าเธอต้องการที่จะไปหาพ่อก่อน
เสร็จภารกิจต่างเกี่ยวกับพ่อแล้วเนี่ยค่อยไปจ่ายทีหลัง
แต่จนแล้วจนรอดท้ายที่สุดคุยกันอยู่นาน
ตำรวจก็ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ปล่อยไป
ครับก็เรื่องนี้หลังจากที่คุณเกรงไก่เขาโพสต์
ก็คนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะครับ

บอกว่าเดี๋ยวคนป่วยที่รอออกซิเจนอยู่ก็ตายเหมือนข่าวครั้งก่อน
เคยมีนะมีข่าวลักษณะแบบนี้
บอกว่าผู้ป่วยรอออกซิเจนแล้วก็เสียชีวิตไปช้าแค่นิดเดียว
เพราะมัวแต่เสียเวลาไปจ่ายค่าปงค่าปรับกันนะครับ
แต่บางคนก็มาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
จริงแล้วก็ยังเชื่อว่าตำรวจดีนั้นมีอยู่จริง
เล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยดึกดำบัน
แต่ก็ยังเชื่อว่าตำรวจมีอยู่จริงนะตำรวจที่ดีนะ
แล้วก็มีที่แสดงความคิดเห็นมาที่น่าสนใจอีกหนึ่งท่าน
บอกว่าถ้าคุณเป็นตำรวจที่ดีเป็นคนตรงฉิน

ถ่ายรูปเอาไว้ปล่อยเขาไปก่อนแล้วค่อยส่งใบสั่งตามไปที่บ้าน
มันก็ยังเหลือคุณค่าความเป็นคนเหลืออยู่อะไรอย่างนี้
คนก็วิพากษ์วิจารณ์ตำรวจการทำหน้าที่เยอะเลยนะฮะ ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียล
ผมถึงได้บอกไงมันวัดกันด้วยเรื่องอะไรดี
ข้อกฎหมายที่ต้องตรงเป๊ะกับเรื่องของเหตุและผลอะไรอย่างนี้นะฮะ